อีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเด็กอีกเหมือนกันนะคะ

เพื่อนข้างบ้านเป็นผู้ชายเมายาบ้าแล้วก็คลั่งบุกมาข่มขืนเธอ

ล่าสุดตำรวจทำงานไวนะคะจับตัวไว้ได้แล้วค่ะ
เนี่ยค่ะสภาพเมื่อกี้ก็โดนพี่ชายของผู้เสียหายเข้าไปสักหนึ่งทีด้วยอารมณ์นะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะที่บ้านพักตำบลคุ้งลานอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ผู้ชายที่ถูกตำรวจล็อกตัวให้นั่งขัดสมาธิอยู่ที่พื้นไม่สวมเสื้อสวมกางเกงขาสั้นเนี่ย
ชื่อว่าในหนึ่งไกรสมรสอายุยี่สิบเก้าปีนะคะ
ตำรวจภูธรบางปะอินแล้วก็ทีมกู้ภัยมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์เขาได้รับแจ้งมาว่ามีหนุ่มเมายาบ้าไปข่มขืนเพื่อนบ้านก็เลยลงที่เกิดเหตุเลยนะคะ
แล้วก็กรวนเข้าไปจับตัวนายหนึ่งคนนี้เอาไว้ได้
แล้วก็นำไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
ของกลางเนี่ยมีมีดทำครัวหนึ่งเล่ม
มีดสปาต้าหนึ่งเล่มปืนบีบีกันอีกหนึ่งกระบอกด้วยนะคะ
พอพี่ชายผู้เสียหายเนี่ยรู้เรื่องจากแฟนของน้องสาว
ก็เลยพากันไปที่บ้านของในหนึ่ง
พยายามจะเข้าไปคุมตัวแต่นายหนึ่งไม่ยอม
มีการเอามีดสปาต้าเอาปืนบีบีกันออกมาข่มขู่ด้วย
ก็เลยเอาท่อนเหล็กฟาดใส่ในหนึ่ง

จนตำรวจกับกู้ภัยมาถึงก็เลยสามารถจับตัวได้สำเร็จนะคะ
น้องคนเสียหายที่อายุสิบห้าปีก็เล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ย

อยู่ในหนึ่งก็ใช้มีดงัดประตูบ้านบุกมาที่ห้องนอน
แล้วเอามีดจี้คอบังคับข่มขืนเลยนะคะจนสำเร็จความไคร่
แล้วก็หนีกลับไปที่บ้านของตัวเองที่อยู่ติดกันนี่แหละ
น้องก็เลยรีบขับรถไปหาแฟนเล่าให้แฟนฟังแล้วก็โทรบอกพี่ชายค่ะ
เรื่องต้นในหนึ่งยอมรับสารภาพนะคะว่า ก่อเหตุจริง
เขาบอกเขาเสพยาบ้าแล้วก็เห็นว่าน้องที่เสียหายอยู่บ้านคนเดียว
ก็เลยฉวยโอกาสเข้าไปข่มขืน
สารภาพขนาดนี้แล้วตำรวจก็แจ้งไปเลยสองข้อหานะคะ
ก็คือข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยบังคับข่มขืนจิตใจที่ผู้อื่นไม่ยินยอม
แล้วก็บุกรุกเคหสถานของผู้อื่นโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ